เกมซึ่งจริงเนี่ยเปิดฉากไปเป็นที่เรียบร้อย

แล้วก็หลายชนิดกีฬาเริ่มจะลงแข่งขันกันแล้ว
ความเข้มข้นก็ติดตามได้ทุกวันหลังจากนี้เป็นต้นไป
สำหรับเหรียญทองของทัพนักกีฬาไทยเนี่ย
อาจจะยังไม่ถึงขนาดที่มีวันที่เราโกยเหรียญทองได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
ก็ต้องติดตามกันโดยเฉพาะกีฬาสากล
ซึ่งแน่นอนหนึ่งนั้นมีแบตมินตันนะครับ
แบตมินตันเนี่ยก็มีแบ่งการแข่งขันนะครับ

เดี๋ยวเราไปทำรู้จักกับนักกีฬาคนนี้ที่ไปซีเกมแทนที่รุ่นพี่หลายคนนะครับ
วัยเพียงแค่สิบห้าปีติดตามได้จากรายงานของคุณธนรัตน์เฟื่องฤทัยกุลครับ
หลายคนคงให้ความสนใจน้องพิงพิชามนโอภาสนิพัฒน์
นักกีฬาแบตมินตันทีมชาติไทยด้วยรูปร่างหน้าตาที่น่ารัก
แต่นักตบลูกขนไก่หน้าหวานคนนี้กลับอยากให้แฟนกีฬาชาวไทย
จดจำเธอด้วยฝีไม้ลายมือมากกว่า แม้วัยเพียง สิบห้า ปีได้ก้าวขึ้นมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ไปแล้วเป็นครั้งแรก
ในรายการโทมัสอูเบอร์คัพไฟนอล สองพันยี่สิบสอง และซีเกมส์ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เวียดนาม
แต่ตรงกันข้ามน้องพิงค์มองว่ายังเร็วเกินไปที่จะมองว่าเธอนั้นเก่งแล้ว
แต่คิดว่าการได้ติดทีมชาติคือการพัฒนาฝีมือ
เพราะในทีมชุดนี้รุ่นพี่อยู่แถวหน้าระดับโลก ทั้งเมรัชนกอินทนนท์กับพรปวีช่อชูวงศ์
ทุกสายตายิ่งจับจ้องไปที่น้องพิ้ง
เพราะทีมนักตบลูกขนไก่ชุดซีเกม
ไม่มีรัชนกอินทานนท์บุษนันอึ้งบำรุงพันธ์
ซับซีรีแต้รัตนชัย หรือนิชออนจินดาพล
แต่มีภารกิจสำคัญคือการป้องกันแชมป์ประเภททีมหญิง
เพราะสาวไทยครองความยิ่งใหญ่มานานนับทศวรรษ
โดยคว้าแชมป์ไปสี่ครั้งติดต่อกัน
ค่ะแล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจในตัวเองที่ ที่คัดเลือกเข้ามาได้ในเป็นการการเป็นทีมชาติชุดใหญ่ค่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นรายการที่พิเศษมากๆเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นรายการที่ค่อนข้างทำชื่อเสียงให้ประเทศไทยได้ค่อนข้างเยอะอะค่ะแล้วก็สำหรับตัวหนูเองหนูคิดว่าการได้มาแข่งซีเกมของหนูในรอบนี้หนูรู้สึกว่า ก็ตื่นเต้นพอประมาณนะคะแล้วก็ จะทำให้เต็มที่ค่ะคนที่ได้เข้ามาแข่งในซีเกมอะค่ะเขาก็ค่อนข้างมีฝีมือทุกคนเลยค่ะ

ถึงแม้ว่าหนูจะโฟกัสด้านกีฬา
แต่ว่าหนูก็เรื่องเรียนหนูก็พยายามทำให้เต็มที่

หลังจากนี้นะคะก็จะพยายามแข่งเมืองนอกให้บ่อยขึ้น
พยายามเก็บคะแนนให้ได้ไปแข่งในระดับที่สูงขึ้นนะคะ

ผู้จุดประกายความสำเร็จวงการลูกขนไก่ไทยสู่ระดับโลก
และผู้เป็นแรงบันดาลใจในการเล่นแบตมินตันของน้องพิงค์
มองว่ารุ่นน้องคนนี้มีพรสวรรค์อยู่แล้ว
แต่การจะก้าวไปเป็นนักแบตมินตันระดับโลกได้นั้น
สิ่งสำคัญคือการไม่หยุดพัฒนาตัวเอง
เพียงแค่ดูตอนนี้ที่ได้ติดทีมชาติ
แต่ความต่อเนื่องนั้นคือปัจจัยหลัก
ที่ทำให้ตัวเองยกระดับขึ้นมาสู่ระดับโลกได้
ดีใจกับน้องแสดงความยินดีกับน้อง
ที่น้องได้มาติดทีมชาติชุดใหญ่
ก็ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี
ที่ตัวเมย์เองก็มีโอกาสได้ร่วมทีมกับน้อง

ทุกคนคิดว่าเออแบบมีระเบียบวินัยก็พอ
แต่คือการที่จะต้องทำอย่างต่อเนื่อง
มันค่อนข้างที่จะแบบบางทีมันเหนื่อยมันอึด
เป็นโอกาสอันดีที่จะได้แสดงศักยภาพที่แท้จริง
เหรียญทองแห่งชัยชนะหรือแม้แต่ความพ่ายแพ้

เป็นที่จดจำในฐานะนักแบตมินตันแห่งอนาคตของทีมชาติไทย
ธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีรายงาน
ขอบคุณเครือเจริญโภคภัณฑ์ผู้สนับสนุนอาหาร
และการสื่อสารทีมชาติไทยอย่างเป็นทางการ